กำลังทำอารมณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับดูเกม

ได้ดู อ่าถ้า ใครไม่ได้ดู แต่ทราบข่าวก็ น่าจะช็อกกว่าคนที่ ดูนะ ใช่ ใช่แต่ว่า อืม มันเออ
ว่าเราก็สู้เต็มที่แต่มาเลเซียเขาก็มาดี
แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ
แล้วก็แก้ไขกับสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่

สไตล์การเล่นแบบนี้เราจะต้องปรับอย่างไร
ถ้าเกิดเราจะต้องการเดินต่อไปในทิศทางของการเล่นเกมรับ
แล้วก็เล่นโต้กลับนะครับในบางเกมที่ผลการแข่งขันนั้น
เราต้องการใช้ชนะเราเล่นแบบนี้ถูกทางหรือไม่
เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยนะครับกับเหตุการณ์ทั้งหมด
บางช่วงบางตอนที่มันถือว่าสำคัญมากนะครับ
เกมในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับ
ทีมไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถานในวันชาติของเรานี่แหละครับ
เจอกับทางมาเลเซียเสมอศูนย์ศูนย์ในเกมแรก

จากจังหวะที่ สุภชัยครับเปิดล้นไปแล้วมงคลหม่งตั้งกลับมา

ลูกสูตรสำเร็จแล้วก็จบที่ธีรพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
โมงแล้วก็ไปโดนฉลับเกาหลังมาเลเซียเนี่ยเข้าประตูไป
แล้วดูสิครับจังหวะตีเสมอช็อกมากครับอีกเจ็ดนาที
เขาแต่งบอลมาแล้วก็ยิงไกลดื้อเลยครับ
ไทยก็มาได้ประตูอีกครั้งครับนาทีหกสิบสี่
จากจังหวะฟรีคิกครับสุมัญญาเปลี่ยนตัวลงมาเปิดจังหวะแรก
แล้วก็ได้ประตูจากพรรษานะครับ
แล้วก็ทีเจ็ดสิบเอ็ดครับอีกไม่นานมาเลเซียตีเสมออีกแล้ว สองสอง ครับ

คนยิงตีเสมอให้กับมาเลเซีย
แล้วเรายิงจุดโทษลูกนี้ถ้ายิงเข้าชนะครับ
เพราะว่าจะหมดเวลาเลยแต่ว่าอดิศักดิ์ยิงลูกนี้ข้ามคาน
ดูสิครับภาพนี้โอ้โหช็อกอะครับ
เราดีใจเหมือนเข้ารอบไปแล้วสักประมาณนาทีหนึ่งได้ครับ
แต่ว่ายิงจุดโทษจังหวะนี้ ไม่เข้า
แล้วอีกแป๊บเดียวครับเป่าหมดเวลา
มาเลเซีย พลิกกลับมาเข้ารอบครับ
ชัยชนะอยู่ในมือของทีม ไทย Emotions.
โอ้โห งงกันทั้งสนามเลยครับ
ครับก็ทำให้มาเลเซียเข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือนนะครับ
วันนี้ทีมไทยก็พลาดตกรอบรองเป็นครั้งที่สองนะครับ
รายการนี้ต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ
หลังจบเกมรายวัชนะครับบอกว่าผิดหวังที่ไม่สามารถพาทีมไปป้องกันแชมป์ได้
ซึ่งอาจจะมีการเรียกนักเตะมาเก็บตัวเร็วขึ้น
แต่ก็ชื่นชมลูกทีมที่สู้เต็มที่แล้ว
แล้วก็ยังบอกได้ว่าในชีวิตการคุมทีมของตัวเองนั้นไม่มีดวงเรื่องของจุดโทษ
มาตั้งแต่ที่เคยคุมทีมชาติกาน่าตกรอบแปดทีมสุดท้ายของบอลโลกปี สองพันสิบ นะครับ
ด้วยการแพ้จุดโทษของอุรุกวัย
ตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์คล้ายกับเกมเมื่อวานของทีมไทยครับก็คือว่า
ถ้ายิงเข้าชนะ สองหนึ่ง ก็เข้ารอบรอง
แล้ว กาน่าก็แพ้อุรุกวัยไปสองต่อ
สี่ สื่อมวลชนมีการถามเนี่ยนะครับว่าจะมีการแสดงความรับผิดชอบต่อผลงานหรือไม่ โค้ชชาวเซอร์เบียก็ตอบสั้นๆว่ายังไม่สมควรแก่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องนี้ครับ ส่วนอดิศักดิ์ไกรษรครับเปิดเผยทั้งน้ำตาว่าจังหวะยิงจุดโท

ครับส่วนในโซเชียลมีเดียครับมีการพูดถึงเกมนี้อย่างกว้างขวางกับการที่ชัดชัยบุตรพรหมนะครับคือพูดติดตลกครับให้สัมภาษณ์บอกว่า ขอให้มาเลเซียฝันดีในคืนนี้ก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้
จะเป็นฝันร้ายของพวกเขา และสุดท้ายแล้วนะครับเราตกรอบด้วยน้ำมือของมาเลเซียก็ทำให้นักเตะมาเลเซียครับ
ถ่ายคลิปตัวเองนอนหลับในห้องพักแต่งตัว

แล้วก็ตื่นขึ้นมาทำท่าล้อเลียนคือไม่ได้ฝันร้าย

แล้วก็แท็กไปที่ชัดชัยบุตรพรมด้วยครับ

แล้วก็เป็นภาพในโซเชียลมีเดีย
ของฝั่งอาเซียนนะครับ

ทำภาพล้อเลียนกันแบบนี้
ซึ่งเราก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับผลการแข่งขัน

คือถ้าเราดีกว่าเราต้องผ่านไปให้ได้
คือมันเป็นเกมที่สูสีแล้วมาเลเซียก็เล่นดีมาก
ก็หลังจากนี้ครับก็ต้องเตรียมตัวให้เต็มที่นะครับ
ระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้า
คือไม่ตกรอบแรกนั่นคือสิ่งที่รายวัชนั้นจะต้องโดนทดสอบนะครับ
แล้วก็เป็นรายการสำคัญที่จะวัดผลงานของมิรวรรณรายวัช
ในการที่จะได้อยู่คุมทีมต่อ สำหรับทีมชาติไทยนะครับ
ว่าจะสามารถเดินทางไปต่อได้หรือไม่
ผลงานในศึกที่ใหญ่อย่างเอเชียนคลับครับ